ตำรวจใช้เวลานานถึงกว่าสี่เดือนนะคะ

ซึ่งเป็นหนึ่งในแก๊งตบทรัพย์สามีภรรยาคู่หนึ่ง
เขาบอกว่าตรวจสอบประวัติแล้วเนี่ยโชคโชนมาก
มีประวัติเพียบในหลายพื้นที่และเคยฆ่าคนตายมาก่อนด้วยค่ะ
ตำรวจภูทรบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
เปิดเผยความคืบหน้าในการติดตามตัวคนร้ายแก๊งตบทรัพย์
ที่ได้เกาะเหตุขับรถเฉียวชนแล้วก็เรียกค่าเสียหายจากเหยื่อ
ผู้เสียหายคือนายธนาและนางวันนาประเสริฐยิ่งค่ะ
เป็นสามีภรรยาชาวหนองสองห้องในจังหวัดขอนแก่น
เขาแจ้งความไว้ตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วแล้วนะคะ
ล่าสุดความคืบหน้าในเรื่องนี้ตำรวจตามจับหนึ่งในแก๊งคนร้ายได้ค่ะ
ชื่อก็คือนายวิสรุธอนันทวันอายุสี่สิบห้าปีเป็นชาวร้อยเอ็ด
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดขอนแก่นข้อหากันโชคทรัพย์
ก็นำตัวมาสอบสวนขยายผลที่โรงพัก
และจะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันนี้ด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยไม่ได้ลงมือก่อเหตุคนเดียว
และไม่ใช่ครั้งแรกก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหลายครั้งในพื้นที่
และยังเคยฆ่าคนตายในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ด้วย
ตอนนี้อยู่ระหว่างประสานตัวผู้เสียหายมาชี้ตัวผู้ต้องหานะคะ
แล้วก็ประสานท้องที่ที่เคยเกิดเหตุตบทรัพย์ด้วย
ถ้าผู้เสียหายอยากจะมาดูตัวคนร้ายเนี่ยมาติดต่อได้ที่โรงพักสพบ้านไผ่นะคะ